กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของตาเอฟจากจังหวัดร้อยเอ็ดที่จะมากู้วิกฤตหาทุนไปต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกทั้งหมดสี่ข้อเพื่อชิงทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

เรื่องที่หนึ่งส้มตำ
เรื่องที่สองฟุตบอล
เรื่องที่สามต้อมเรนโบ
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้า วัดบ้านท่าทางเกวียน

เรื่องบ้านของเราครับ
ทำไมเลือกตอบบ้านของเราครับ
บ้านเพราะว่าบ้านผมทำด้วยมือตัวเองครับ

จริงแล้วบ้านของเราหลังนี้อยู่มากี่ปีแล้วครับ

แล้วเคยสังเกตไหมครับว่าขันมีรูปอะไร

สมาธิดีนะครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

มีลายดอกไม้ทั้งหมดกี่ดอก
ตัวเลือกที่หนึ่งเก้าดอก
ตัวเลือกที่สองสิบดอก
ตัวเลือกที่สามสิบเอ็ดดอก
ตัวเลือกที่สี่สิบสองดอก

บ้านก็ทำเองของทุกอย่างก็ซื้อเองครับ
ขันใบนี้ก็ซื้อมาสองเดือนที่แล้วนะครับ
เห็นคำถามแล้วห้าสิบห้าสิบครับ
ถ้าตาเอ๊พร้อมแล้วจะเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งเก้าดอกครับ
ซื้อมาเองแล้วก็ใช้อยู่ทุกวันด้วยนะฮะ

ตาจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ยายวัยขึ้นมาตอบครับ

นั่นก็คือเรื่องส้มตำ

และเรื่องวัดบ้านท่าทางเกวียน

ขอเชิญยายวัยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เขาเลือกเรื่องบ้านท่าทางเกวียนให้

เคยเห็นสารานี้ไหมครับป้าวัย

ที่เสาเนี่ยมีตัวเลขเขียนอยู่ด้วย
คำถามอยู่ที่เสาต้นนี้แหละครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ในภาพเสาด้านนี้ ไม่ปรากฏตัวเลขอะไร

ไปวัดทุกวัน ผ่านหอกองทุกวัน
รายการก็ เห็นถามนี่ก็ดีใจเพราะว่าจะได้ตอบให้ถูก

เคยเอาไปเสี่ยงโชคบ้างไหม
ลองลองดูนะ ข้อสามเลขเจ็ดค่ะ ตัวเลือกที่สามเจ็ดครับ
ครับยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใคร

ต้อมเรนโบว์ให้ป้ายาจ๊ะ นั่นแน่แฟนพี่ต้อม ขอเชิญป้ายามาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ ป้ายาชอบค่ะ

ก็ชอบอะค่ะชอบเพลงเขา
พอจะรู้จักประวัติพี่ต้อมบ้างไหมครับ
คงต้องนึกแล้วล่ะว่า
เกี่ยวกับประวัติเล็กน้อยของพี่ต้อม

คุณต้อมเคยเป็นสมาชิกวงอะไรมาก่อนก่อนจะมาเป็นสมาชิกวงเรนโบว์
ตัวเลือกที่หนึ่ง คีรีบูล ตัวเลือกที่สองบรั่นดี ตัวเลือกที่สามอินทนินตัวเลือกที่สี่ชาตรี
เป็นแฟนต้อมเรนโบมาตั้งแต่อายุสิบห้าสิบหกค่ะรู้สึกชอบมากค่ะ
ตอนเย็นแฟนจะเปิดให้ฟังทุกวันนะคะชอบเพลงความในใจกับยังหวังค่ะ
พอได้ยินคำถามแล้วรู้สึกร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ตอบได้ค่ะ
ตัวเลือกที่สามค่ะอินทนิน ตัวเลือกที่สามอินทนินครับ
ป้ายากับป้าวัยก็ได้มาช่วยครอบครัวของทาเอฟนะครับก็เหมือนคนในครอบครัวเดียวกัน

เอาละยังไม่หมดหน้าที่ จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

ยายนวลแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ยายนวลขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่อง เรื่องส้มตำและเรื่องฟุตบอล
ส้มตำ ขอให้โชคดีครับขอเชิญยายนวลมาต่อชีวิตค่ะ ค่ะ

เหรอครับแล้วขายแถวไหนตอนนั้น

เป็นยังไงลูกค้าขายดีไหม

แล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

เนี่ยถ้าเกิดว่าเปิดร้านก็มีเครื่องแค่นี้เราก็ขายได้แล้วไหม

เอาละยายจ๋าเดี๋ยววันนี้จะให้ยายเนี่ยตำมีมะละกอมีปูเข็มนะครับ
แล้วก็จะมีถั่วมีน้ำตาลปี๊บมีกุ้งแห้งมีกระเทียมเครื่องส้มตำอะทั้งหมดเลยครบเลย
เอาล่ะเดี๋ยวตำส้มตำแต่ต้องการผู้ช่วยไหมครับ

เชิญป้ายามาเป็นผู้ช่วยครับ
ป้ายาพร้อมไหมครับที่จะเป็นผู้ช่วย

มาฟังโจทย์และกติกาสำหรับข้อนี้นะครับโจทย์ก็คือตำส้มตำไทยส้มตำปูอย่างละหกจานภายในเวลาสามนาที
พร้อมแล้ว เริ่มครับ

เร็วต้องเร็วหน่อยนะฮะเร่งมือด้วยนะครับ

ตำไทยนะครับตอนนี้หนึ่งจานแล้วนะครับ
ตามไปตามไปเดี๋ยวผมไปใส่ให้

ตำปูนะครับครกที่สามนะ
ปูเหลืออีกสามครกครับ
ส่วนไทยนะฮะเหลืออีกสี่ครกครับ

หก
ตำปูได้สี่แล้วนะครับตำปูได้ห้าครกแล้วนะครับ
อันนี้ของยายเสร็จแล้วนะ ยาย ของยาย

เหลือตำไทยนะตำไทยเหลืออีกสองครกเท่านั้น

เหลือครบเดียวเร็วเร็วเร็วเร็วยายจ๋ายายไปรอที่กระดิ่ง
แต่ยังตีไม่ได้นะยังตีไม่ได้นะ

แต่เราให้เวลาว่าสามนาที
ถ้าไม่เกินสามนาทีนะครับคุณผู้ชมนั่นหมายถึงว่าภารกิจนี้
โจทย์ข้อนี้ยายนวลทำได้ก็ขอให้เป็นเช่นนั้น
เพราะฉะนั้นเรามาเอาใจช่วยและลุ้นไปพร้อมกันในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
ตำส้มตำปูและส้มตำไทยอย่างละหกจาน
ในเวลาสามนาที
ทำได้หรือไม่ได้ครับ

หลังตู้โบนัสจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น